ส่วนฟุตซอลทีมชาติไทยครับผ่านเข้าไปป้องกันแชมป์อาเซียนสมัยที่สิบสามนะครับ
หลังจากที่เมื่อวานนี้เล่นในรอบรองเอาชนะทางพม่าหรือเมียนมาไปได้นะครับ

ก็ตามมาตรฐานเลยครับคืออาจจะมีอึดอัดบ้างเพราะว่าเขาก็ตั้งรับนะครับ
แต่ว่าพอไทยมาเร่งสปีดจังหวะบอลของตัวเองเนี่ยคู่แข่งในอาเซียนก็ยังตามไม่ทันครับ
คือเราเจอทีมชั้นนำที่เยอะกว่าเราเล่นเกมหนักมามากกว่าเพราะเราผ่านฟุตซอลโลกมาหลายสมัยนะครับประสบการณ์

แล้วก็ลูกที่สองจากมูฮัมหมัดอุสมานบูซานะครับ

แล้วก็เจ้าเม็ดนะครับบัวหมัดมายิง
ยี่สิบแปด พีรพลสัตย์ซื่อครับนาทีสามสิบสี่
ชัยวัฒน์แจ่มกระจ่างทีสามสิบหกและวิรศักดิ์ศรีชัยนาทีที่สี่สิบ
ส่วนเมียนมาครับได้สามประตูจากทางปยาโยหม่องนะครับ
แล้วก็เนมินโซนาทียี่สิบเจ็ด
แล้วก็มีทางชัยวัดนะครับทำเข้าประตูตัวเองนาทีที่สี่
นั่นคือสามประตูนะครับของทางเมียนมา
ไทยชนะไปแปดต่อสามนะครับสามนัดหลังสุด
ชนะในแชมป์อาเซียนนะครับเมื่อช่วงต้นปี
ชนะไป แปดต่อหนึ่ง รอบชิงนะครับซึ่งพม่าก็เป็นรองแชมป์ในรายการนั้น
เป็นแชมป์ซีเกมไทยชนะสิบสองแล้วก็มารายการนี้
ไทยชนะแปดต่อสามนะครับยังถือว่าข่มทางเมียนมาได้อยู่ครับ
ไทยจะผ่านไปป้องกันแชมป์ครับ
พบกับทางมาเลเซียนะครับที่พลิกล็อกชนะเจ้าภาพเวียดนามไป ห้าต่อหนึ่ง เลยครับ
โอ้โห ตอนแรกบอกเวียดนามเนอะ
นั่นน่ะสิครับเลยไม่ได้เห็นแฟนบอลเต็มสนามเลยนะครับ
พัฒนาขึ้นมามากเลยแล้วก็อึดอัดมากในช่วงแรก
ต้องมาเร่งจังหวะในการเล่นนะครับของฟุตบอล
ซึ่งสปีดบอลดีกว่าเลยมาเจาะประตูได้
เป้าหมายในเกมนัดชิงนะครับตั้งเป้าเป็นแชมป์เท่านั้น
แล้วก็เป็นการพิสูจน์ได้ว่าการนำนักเตะดาวรุ่งมาแข่งขันครั้งนี้
ก็สร้างไว้นะครับเพื่อเป็นแกนหลักในอนาคตนะครับ
เน้นย้ำรอบชิงจะแข่งขันวันที่สามพฤศจิกายนนะครับ
เวลา สิบเก้านาฬิกานะครับ